พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชายภูมิกันหน่อย
ไปดูอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนชั้นป ห้า เท่านั้นนะคะ
น้องเอาดินสอลักษณะเป็นดินสอแหลมๆค่ะ
แล้วก็ไม่มีฝาปิดด้วยเอาใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงค่ะ
แล้วก็วิ่งกระโดดไปกระโดดมาสุดท้าย
เนี่ยค่ะมันแทงเข้าไปที่ต้นขาแบบนี้ค่ะ
คุณครูแล้วก็เพื่อนนักเรียนก็ต้องช่วยกัน
รีบนำตัวน้องไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ให้แพทย์ช่วยเหลือแล้วก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
นี่เป็นภาพของน้องนะคะตอนที่เกิดอุบัติเหตุค่ะ
น้องเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
โรงเรียนบ้านช่อระกาตำบลนาฝ่ายอำเภอเมืองชายภูมิค่ะ

น้องคนที่ประสบเหตุก็คือเด็กชายวิทยาวัฒน์เชื้อนาวัง
หรือว่าน้องแม็กซ์อายุสิบขวบ
น้องแม็กซ์เนี่ยเป็นนักเรียนชั้นปห้าที่ถูกดินสอเสียบคาต้นขา

หลังจากที่เมื่อวานนี้คุณหมอได้ดึงดินสอแล้วก็ทำแผลฉีดยาให้
ต้องฉีดยากันบาดทะยักกันนะคะ
แม้ยังจะเจ็บแผลอยู่แต่ก็อาการดีขึ้นมากแล้ว
แล้วก็คาดว่าพรุ่งนี้จะสามารถไปเรียนหนังสือได้ตามปกติ
ถามว่าน้องแม็กซ์ดินสอเนี่ยมันไปเสียบคาได้ยังไง
สาเหตุที่ดินสอไปแทงเข้าที่ต้นขาเนี่ยนะคะ
เพราะว่าตัวน้องสลับที่นั่งกับเพื่อนในห้องเรียน

พอถึงโต๊ะก็เลยรีบกระโดดนั่งที่เก้าอี้

ดินสอเนี่ยมันก็เสียบเข้ามาที่ต้นขานะคะ
คุณผู้ชมเรื่องที่มันเกิดขึ้นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านช่อระกาบอกว่า
ฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ให้กับสำหรับเด็ก
ให้กับสำหรับคุณครูให้กับสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ
บอกว่า ให้ระมัดระวังให้มากขึ้น

ถ้าอยากจะเอาดินสอเก็บไว้กับตัวเนี่ย
ควรที่จะมีฝาปิดฝาครอบให้มันเรียบร้อย
หรือที่ดีที่สุดเลยไม่ควรที่จะเอาดินสอหรือปากกาติดไว้กับตัว
ถ้าเกิดว่าน้องอยากจะวิ่งเล่น
เพราะว่าอุบัติเหตุไม่คาดฝันแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่และทุกเวลาด้วยนะคะ
ฝากไว้สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยค่ะ